เราเริ่มต้นวันนี้กันด้วยความคืบหน้า
หลังจากที่ปรากฏคลิปที่พี่เลี้ยงเด็ก
ได้จับเด็กชายวัยสิบเดือนเหวี่ยงลงกับพื้นนะครับ
ก็สร้างความสะเทือนใจให้กับผู้พบเห็น
โดยเฉพาะผู้ที่เป็นพ่อแม่ของเด็กนะครับ
ล่าสุดเจ้าของสถานรับเลี้ยงเด็กแห่งนี้

ได้เข้ารับทราบข้อกล่าวหาเปิดสถานรับเลี้ยงเด็ก

ส่วนพี่เลี้ยงเด็กที่ทำกับเด็กแบบนั้นนะครับ
ก็ถูกแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น

ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ

ตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี

คลิปนี้ถูกเผยแพร่โดยแม่ของเด็ก
และแชร์ออกไปในสังคมออนไลน์

นางสาววิลัยพรทดแทนอายุ สามสิบเอ็ด ปี

พร้อมแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น

นางสาววิลัยพรเปิดใจทั้งน้ำตา

แต่ระหว่างสอบปากคำอยู่ในอาการเครียด

บางครั้งก็ร้องไห้ออกมา

ครับ นั่งแล้วหนูก็จับน้องมาแบบนั่งอย่างเงี้ย จับเอื้อมมานั่งอย่างเงี้ยนั่งแล้วคือแบบซ้อนซ้อนแล้วก็แบบจับยกขึ้นแล้วก็แบบ เอาออกข้างอย่างเงี้ยเพื่อที่จะมานอนอย่าง เงี้ยค่ะ ครับ ครับ อืม อื ม โดยวันนี้นาย
ของสถานรับเลี้ยงเด็กเดินทางเข้ารับทราบข้อกล่าวหา
เปิดสถานที่รับเลี้ยงเด็กโดยไม่ได้รับอนุญาต
ที่สถานีตำรวจภูทรหนองปลือด้วย
ครูดาวเปิดเผยว่าเปิดรับเลี้ยงเด็กมาประมาณสี่ปี
มีเด็กอยู่ในความดูแลรวมทั้งสิ้น ยี่สิบห้าถึงสามสิบ คน
พร้อมฝากขอโทษสังคมที่ทำให้เกิดเรื่องราวดังกล่าวขึ้นด้วย
ส่วนอาการของเด็กในคลิปได้ตรวจร่างกายแล้วปกติดี
แต่เด็กมีอาการตื่นกลัวตลอดเวลา
ให้นอนพักที่โรงพยาบาลบางละมุงหนึ่งคืน

หลังส่งลูกเข้าสถานรับเลี้ยงเด็กแห่งนี้
ก็สังเกตเห็นมีรอยขีดขวนตามลำตัวและรอยแผล
แต่เมื่อถามครูก็อ้างว่าเด็กล้มโดนขอบโต๊ะ
แต่ช่วงหลังมาเด็กกลับซึมภาวะไม่เล่นกับใคร
ลูกเราซึมลงก็จะมีรอยเล็บรอยขีดขวนรอยจ้ำ
แต่เราคิดว่าลูกเล่นกันเด็กเล่นกัน
แล้วก็วันที่สิบหกก็มีรอยแผลที่หัวเหมือนแตกเหมือนจะโน
แล้วก็เราก็ไม่คิดอะไรเขาก็เราก็ถามเขาว่าอ่า
น้องล้มหัวฟาดขอบโต๊ะหัวล้มแบบโดนขอบโต๊ะอ่า
เราก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาเพราะว่าลูกเราคงสน
แล้วก็น้องก็ซึมเศร้าแบบคือน้องตอนกลางคืนน้องนอนภาวะเหมือนคนฝันร้าย
ทุกคืนร้องแล้วอุ้มยังไงก็ไม่ยอมคือมันยาวนานมาก
คือน้องภาวะฝันร้ายซึ่งไม่เคยเป็นมาก่อน
พอไปส่งโรงเรียนเขาก็แบบ เขาก็แบบ
เหมือนดึงคอเสื้อเราร้องไห้ไม่อยาก
แต่เราแม่ก็ไม่ได้คิดเอกใจคิดว่าเออเหมือนเด็กทั่วไป
เล่าว่าตอนแรกที่เห็นคลิปรู้สึกโกรธมาก
แต่พอเวลาผ่านไปก็เข้าใจว่าคงเป็นความกดดัน
เครียดเพราะครูดาวมักปล่อยให้พี่เลี้ยงคนที่อยู่ในคลิป
เลี้ยงเด็กเพียงลำพังซึ่งมีเด็กเกือบสามสิบคน
คนเป็นแม่ก็โกรธนะคะแต่คือสำหรับตัวหนูอะ
อาจจะคิดว่าภาวะของความเครียด
คือที่ได้ข่าวมาคือครูดาวจะไม่ค่อยอยู่บ้าน
ชอบทิ้งภาระเด็กสามสิบคนยี่สิบกว่าคน
ให้จำนวนเด็กให้พี่เลี้ยงเลี้ยงหนึ่งคนอย่างนี้ค่ะ
คือเหมือนเขาก็ปล่อยปะละเลยอย่างนี้ค่ะ
หนูว่าน่าจะเป็นภาวะความเครียดร่วมด้วยมากกว่า

อดคล้องกับเพื่อนบ้านชื่อนางสาวติ๊กก็เล่าว่า
ตอนแรกที่เห็นคลิปไม่คิดว่าจะเป็นพี่เลี้ยงคนนี้
เพราะปกติจะเป็นคนร่าเริงไม่มีท่าทีว่าจะก่อเหตุได้
แต่คิดว่าอาจเป็นเพราะความเครียดและกดดันจากครูดาว

เคยเห็นเจ้าตัวเขาเองเลยที่เขาไปรับเด็กกลับมาจากโรงเรียนอะนะ
ครูดาวค่ะคือทุบหลังเด็กอะเลี้ยงคนอะ
สะพายกระเป๋าอยู่เขาลงจากรถแล้วก็ทุบหลังเด็ก
เคยเห็นนะเอาแค่เห็นเองนะแล้วก็เขาตัวเขาเอง
เขาไม่ค่อยอยู่กับเด็กเท่าไหร่หรอกไม่ค่อยมาเลี้ยงมาอะไรหรอก
เขานานนานทีก็จะเห็นเขาเลี้ยงอะเขากรี๊ดใส่เด็ก
เขากรี๊ดแข่งตอนช่วงที่เด็กร้องเสียงดังอะไรร้องอยู่ในบ้าน
เขาเขาเอาไม่อยู่แล้วอะตัวเขาอะเขาจะกรี๊ดแข่งกับเด็กเลย
อันนี้ได้ยินประจำเพราะว่าลูกห้องอาจจะมาแจ้งก็มาบอกว่า
พี่เนี่ยตรงข้ามอะไม่ไหวเลยผมนอนไม่ได้เลยครูเขาไม่เขาไม่คือเขาไม่ห้ามเด็กไม่อะไรเลยอะเขาเด็กเสียงดังแต่เขากลับกรี๊ดใส่เด็กอะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาก็ทำ
ปิดอะไรมิดชิดเนี่ยมันไปเห็นเขาไม่ได้ว่าเขาทำอะไรกับเด็กบ้างแต่จะพยายามเฝ้าดูอยู่เหมือนกัน
จำเป็นต้องส่งลูกเข้าสถานรับเลี้ยงเด็ก

ในเบื้องต้นต้องดูว่าได้รับใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่
เพื่อเป็นเครื่องยืนยันในขั้นต้นว่าจะไม่เกิดเหตุเช่นนี้ขึ้นได้
ที่สำคัญพี่เลี้ยงหรือผู้ประกอบการ
ต้องรักษาจัญญบันในวิชาชีพอย่างเคร่งครัดที่สุด
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน